คิดซิคิดซิคาปูชิโน่

ราบิกา ดังได้อยู่นะ เอาสิ

หญิงลีศรีจุมพลคนดังนี่แหละจ้านะคะ

เขาบอกโอ้โหเปิดคลิปให้ดูสดเลยค่ะ

เต้นเป๊ะมากพี่หญิงลีเห็นแล้วก็ยิ้มไม่หุบเลยล่ะค่ะ

ก่อนหน้านี้นะคะยังมีเขยไทยแจ็คสันหวังไง

และแน่นอนนะคะเพลงนี้ฮิตทั่วบ้านทั่วเมือง

ไม่แพ้ขอใจเธอแลกเบอร์โทร

บางช่วงของการสัมภาษณ์นะคะสื่อวงลมแกถึงขั้นแบบ

หญิงร้องไห้มันตื่นตันอีหลี

นะคะบันเทิงไทยรัฐของเราเนี่ยแหละค่ะว่า
ยังจำได้ตอนที่มาเต้นในบันเทิงไทยรัฐ

คือพี่หญิงลีแกอ่อนน้อมถ่อมตน

ก่อนจะมือเก่าเพลงตัวเองเพลงนี้ไม่ดังหรอก

พี่หญิงลีประกาศเลยค่ะพร้อมทัวร์คอนเสิร์ตค่ะ

คิดสิคิดสิคาปูชิโน
หญิงลีเปิดโอกาสให้เพื่อนร่วมงานทั่วประเทศ
อดิชั่นวงเพื่อที่หญิงจะไม่บวกเงินเจ้าภาพ
หญิงก็จะพันธมิตรวงที่ใต้ที่ศาลที่เหนือ

แล้วคนที่มีความสามารถเรื่องเล่นดนตรี
เขาก็จะได้รู้สึกว่าโอเคเขาได้ร่วมงานกับหญิงลีด้วย
คิดซิทั้งเมืองเลยตอนนี้

ไม่อยู่เออมันตื้นตันนะแม่น้อง

ตันมากค่ะโดยเฉพาะเห็นน้องหนู
ทำกิจกรรมชาเลนส์กับครอบครัวนะคะ
มันทำให้หญิงลีรู้สึกว่าคือมันย้อน
กลับไปตอนขอใจเธอแลกเบอร์โทร

เห็นดิแอบตื่นเต้นแบบ

หญิงลีแฮปปี้ค่ะดีใจนะคะ

เป็น เอฟ ซี เกาหลีอยู่แล้ว

แล้วก็แฟนของคุณก็ชื่นใจด้วย
นะอากาเซของคุณก็แฮปปี้ด้วย
นะเพราะฉะนั้นแล้วหญิงลีก็อยากจะให้
เต้นสวยๆอะโชว์ซิกแพคเยอะ น้องนัทบอกว่าถ้าไม่หยุดแก
ก็จะเล่าต่อนะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ เฮ้ย
รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์จะได้
พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ